คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องราวของอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ

อาเป็ดเป็นตัวพ่อสายหมู่

ตอนนี้โอ้โหคอนเทนต์ทำบุญมากมายเพียบเลยล่ะค่ะ
ซึ่งถ้าบอกว่าเอ๊ะทำบุญเยอะอย่างนี้
มันแบบว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหม

สายมูมันคู่กับการทำบุญอยู่แล้ว

เวลาไปที่ไหนถ้ามีโอกาสได้ถวายสังขทาน
ค่ะ หลังๆจะมีเพื่อนสนิทนะมีอาเดอตามไปด้วย ตามรอยกันไปเลยค่ะ ส่วนใครที่จะมาบอกว่าอาปงอาเป็ดทำบุญเยอะไปหรือ
เปล่าสายมูเยอะไปไหม อาเป็ดบอกว่ามองผ่านเรื่องนี้เลยนะ ความสุขของเขา
เพราะว่าตัวเองเชื่อมาตลอดนะคะว่ามูแล้วชีวิตดี
ูแล้วมีความสุขก็อยากจะทำต่อไปเรื่อยค่ะ
แถมยังฝากถึงไทยรัฐทีวีด้วยนะคะว่า
เอาล่ะไทยรัฐทีวีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อใช่ไหม

พิธีกรมากความสามารถอย่างอาเป็ดคนนี้
พร้อมสแตนบายรอจ้า

ใช่ไหมเราก็อยากจะอยากอยากจะไปตรงไหนที่เราได้ไปทำ
นะฮะอย่างไป ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสิน
เราก็ไป ไหว้เท้าสุนารีเราก็ไป
ใช่ไหมบางทียังนึกถึงเทพโพงามยังไหว้เลย
สนุกหยอกหยอกพี่เทพแล้วทำบุญก็ทำเถอะ
ใช่ไหมใครจะมาว่าเราเป็นคนสายมูสายอะไร
ก็ไม่เป็นไรเราเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ

ด้วยจะบอกให้เพราะว่ามีแต่ความปัง
ใสอะคุณผู้ชม เรื่องมูไม่เข้าใครออกใครเข้าแล้วออกยากด้วยจะบอกให้เพราะว่ามีแต่ความ
ชื่อคุณอะไรนะคะเมื่อสักครู่ มนมนนะคะ
เขาชมว่าสวยสวัสดีคนสวยเขาว่าอย่างนี้
คุณลมพัดหวน อ๋อ บอกว่าสวยนะคะ
ก็แอบระบุนิดนึงนะคะว่าใครสวย

ใช่ไม่ใช่หรือว่าแก๊กดอปสวยอะไรอย่างนี้